คนหนึ่งอะสกัดขาผมให้ให้ล้มครับก็ คือตามตามคลิปเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คอยจับเงี้ยครับแล้วก็พอ พอแล้วเขาครับก็คือทำร้ายเตะที่ หัวผมครับอืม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
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
ว่าผมเนี่ยไปหักหลังเขาเรื่องที่ไม่ช่วยทำ
ร้านต่อ ผมก็เลยไม่พอใจตรงนั้นแต่ผมก็
ไม่ได้ว่าเลยครับแล้วก็บวกกับตอนนั้น
ผมก็เลยมารู้จักกับพี่คนที่ท้องครับ ก็คือพี่คนพี่คนที่ท้อง
แล้วผมก็เออเรื่องมันเป็นไงแล้วก็ผมก็แชร์โพสต์ตรงนี้ออกไป
แล้วผมก็มารู้ว่าเขาไปคุยกับน้องคนหนึ่งครับ
แล้วก็ประมาณว่ามีแผนจะมาทำร้ายผม
อยู่แล้วครับว่าจะเอาแบบไหนดีจะ
คือจะอุ้มไปพม่าหรือว่าจะ

ได้ก็พออะไรเขาเขาสั่งฟู้ดแพนด้าครับสามรายการ
แล้วคนวิ่ง foodpanda คือมีแค่สองคนครับ สั่งรายการสาม
รายการคือสามล้านครับหนึ่งในรายการนั้นอะคือเป็นอ
เดอร์ของผมก็คือเป็นงานของผมครับต้องต้องไปส่งที่ที่ตาม
ที่เขาระบุไว้ก็คือหน้าเซเว่นตลาดปลาไทย ผมก็กลับ

เขาก็เลยไปอยู่ตรงนั้นแหละ พอไปอยู่ตรงนั้นครับ
ถึงเวลาที่เขาเจอผมเขาก็วิ่งวิ่งมา
ผมครับก็คือว่า จะหนีไปไหนอะไร
ประมาณนี้ครับผมก็วิ่งกลับไปวิ่งวิ่งไป
ได้สักนิดนึงผมก็คิดได้ว่าเซเว่นเนี่ย
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
แล้วก็พอเล่ากับเขาก็คอยจับอย่างนี้ครับ
พอไปอยู่ตรงนั้นครับพอถึงเวลาที่เขาเจอผม
เขาก็วิ่งมาหาผมครับก็คือว่า
จะหนีไปไหนอะไรประมาณนี้ครับผมก็วิ่งไปสักนิดนึง
ผมก็คิดได้ว่า๗๑๑ครับ